อันนี้เป็นเรื่องราวที่นักท่องเที่ยวต่างชาติ
ถูกนักแสดงคาบาเร่โชว์ที่ภูเก็ตเนี่ย

เอาหยิบมือถือไป มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ ใช่ อื

ไปดูเรื่องนี้พร้อมกันเลยค่ะ
เนี่ยผู้ชายที่อยู่ข้างหลังนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ
เห็นมือไหม ล้วงเลยแล้วก็หยิบออกไปแล้วก็ทำเป็นมาถ่ายเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ย มือล้วงมา
เฮ้ย ชัดมาก นะ นี่แหละค่ะ เป็นวินาทีการโจรกรรมซึ่งซึ่งหน้าของนักแสดงคาบาเร่นะคะ
ที่ตอนนึงเนี่ยมีอะมีคนนึงถ่ายรูปคู่อยู่ แล้วก็

มาแล้วยืนอยู่ข้างหลังนะคะหยิบมือถือจากกระเป๋าไปเลยแบบนี้

แต่ลักษณะเหมือนแว่นกันแดดเหมือนกันเนอะ
เหรอคะ ไม่รู้เหมือนกันคือมันก็มัวแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ตอนซูมดู
ว่าเหมือนเจ้าของสถานที่ประกอบการเนี่ย เขาก็ไล่ออกแล้วนะ แต่นัก แสดงเนี้ย อืม อ่า ใช่
แล้วก็เขาก็แจ้งให้กับนักท่องเที่ยวคนนี้ค่ะให้รู้ตัวว่าโทรศัพท์มือถืออยู่ที่เขา
แล้วก็จะแบบประสานเอาคืนอะไรแบบนี้
ใช่นะคะซึ่งเหตุเกิดขึ้นวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาอย่างที่พี่มิ้วบอกแหละ
ไล่ออกไปแล้วนะคะแล้วก็แจ้งดำเนินคดีกับพนักงานคนนี้
พร้อมกับติดต่อขอโทษลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็คลิปนี้ก็เขาแชร์กันเพราะว่าตั้งใจจะเตือนนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ
ระมัดระวังทรัพย์สินมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ชมคลิปกว่า สี่พัน ครั้ง แต่ว่าตอนนี้ผู้บริหารก็ทราบเรื่องเรียบร้อย

นี่แหละ เวลาแบบ มือถือเดี๋ยวนี้นะ ต้องระวังด้วยแล้วก็หลักฐานสำคัญด้วยเวลา ค่ะ ต้องระวัง
ตลกดีขนาดถ่ายรูปยังต้องมีคนถ่ายวีดีโอไว้ให้ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะ
ที่เขาถ่ายวีดีโอไว้ ไม่งั้นไม่รู้เลย มีหลักฐานชัด ใช่นะคะ